ไปดูถนนสายเอเชียนะครับท่านผู้ชมครับ

ประมาณช่วงเวลานี้แหละฮะสองทุ่มครึ่งเนี่ยนะ
ติดตามจากคุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากถนนสายเอเชียบางปะอินครับ
ค่ะและจุดที่ที่ฉันยืนอยู่นี้นะคะก็คือถนนสายเอเชียค่ะ
กิโลเมตรที่ศูนย์นะคะซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญนะคะ
เนื่องจากเป็นจุดที่รองรับรถนะคะจากทางสายภาคเหนือนะคะ
่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะคะซึ่งจากด้านหลังของดิฉันนะคะ
เห็นได้ว่ามีปริมาณรถนะคะเข้ามาเติมเต็มมากกว่าช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
แต่รถนะคะก็ยังคงสามารถเคลื่อนตัวได้ดีนะคะ
แล้วก็ไม่มีท้ายแถวติดขัดสะสมค่ะ
ค่ะสภาพการจราจรนะคะบนถนนสายเอเชียค่ะ
ถนนทางหลวงนะคะหมายเลขสามสิบสองค่ะ
ช่วงผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะขาเข้ากรุงเทพมหานครค่ะ
ขณะนี้นะคะการจราจรนะคะก็ยังคงเคลื่อนตัวได้ดี
ไม่มีติดขัดสะสมนะคะแม้ว่าปริมาณรถนั้นนะคะ
จะมีเพิ่มมากขึ้นค่ะแต่ก็ยังคงสามารถทำความเร็ว
ได้สี่สิบถึงหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะโดยจุดนี้นะคะ
ถือว่าเป็นจุดสำคัญนะคะที่จะแยกรถออกไปสู่ถนนพะหนโยธินค่ะ
เพื่อมุ่งหน้านะคะไปขึ้นถนนมอเตอร์เวย์
ทำให้รถบริเวณนี้นะคะเกิดการชะลอตัวเล็กน้อยค่ะ
หากผ่านพ้นไปนะคะก็สามารถเคลื่อนตัวได้ตามปกติ
โดยปัญหาและอุปสรรคนะคะของถนนเส้นนี้ค่ะ
ทาง รถนะคะก็จะมีการชะลอตัวค่ะเพื่อที่จะเลือกนะคะ
ว่าจะไปในทิศทางไหนดีค่ะซึ่งทางตำรวจทางหลวงเองนะคะ
ก็ได้มีการแนะนำนะคะว่าถ้าหากมาถนนสายเอเชีย
่งหน้าไปยังวงแหวนตะวันออกก็สามารถขับรถมาเลนส์สามนะคะ
แล้วก็มาตัดเบี่ยงซ้ายตรงจุดที่ตำรวจยืนให้บริการอยู่นะคะ
จะสามารถคล่องตัวได้มากกว่าค่ะซึ่งสภาพการจราจรทั้งหมดในวันนี้นะคะ
ขณะนี้ค่ะดิฉันก็ได้อยู่กับท่านผู้บังคับการนะคะ
ตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะพลตำรวจตรีโชคชัยงามวงค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปสอบถามกับท่านกันค่ะท่านคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะจากการตรวจสอบสภาพการจราจรวันนี้
มีปัญหาหรืออุปสรรคอย่างไรบ้างไหมคะวันนี้ ปัญหาอุปสรรคตอนนี้ยังไม่มีครับ
เราก็ได้ประเมินสถานการณ์ตั้งแต่เมื่อวานนะครับว่า
วันนี้พี่น้องประชาชนจะเดินทางกลับกรทมเนี่ยเป็นจำนวนมาก
เราก็ได้ร่วมกับตำรวจทางหลวงและจิตอาสาในการที่จะล้างท่อรอก่อนเลยนะครับ
ช่วงที่ผมมาอำนวยการจราจรตรงจุดนี้ประมาณสักสิบแปดนาฬิกาเป็นต้นมาเนี่ย
อ่าท้ายแถวเดิมสะสมอยู่ที่กมแปดนะณนาทีเนี้ยอยู่ที่กมสี่
แต่ว่ารถไม่มีหยุดนิ่งนะครับใช้ความเร็วได้ประมาณ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามตามจังหวะ
เราก็มาแก้ไขตรงกมศูนย์เนี่ยเราเห็นว่ารถที่จะเลี้ยวไปทางมอเตอร์เวย์เนี่ย
บางบางคันที่ไม่เข้าใจว่าสามารถเลี้ยวได้ สามสี่ ช่องทางจะไปตบซ้ายอย่างเดียว
เราก็เพิ่มช่องทางในการประชาสัมพันธ์เราก็จะมี รถขยายเสียงนะครับ
คอยกระตุกเตือนต่อมพี่น้องประชาชนที่ขับรถว่าไม่จำเป็นต้องตบซ้ายอย่างเดียว
คุณสามารถวิ่งตรงแล้วก็เลี้ยวซ้ายได้มีช่องทางเยอะแยะนะครับ
ในส่วนของเข้ากรุงเทพนะครับตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่ารถมีระยะยืดห่างมากขึ้น
ใช้ความเร็วได้ครับค่ะแล้วคาดว่าในวันนี้เนี่ยค่ะ
จะมีปริมาณเบาบางลงในช่วงไหนคะเพราะว่าเห็นเมื่อคืนนี้ก็คือ
ช่วงดึกแล้วก็มีปริมาณเบาบางลงใช่ไหมคะในขาเข้า
เมื่อวานเนี่ยประมาณสองทุ่มเสร็จนะครับรถก็มีระยะยืดห่าง
ทำความเร็วได้อ่าผมมายืนตรงเนี้ยนะครับอ่า
ตอนช่วงสามทุ่มเนี่ยรถใช้ความเร็วได้ประมาณหกสิบ
ถึงเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงวันนี้ปริมาณรถน่าจะมากกว่าเมื่อวาน
ก็เชื่อว่าหลังสี่ทุ่มไปครับสี่ทุ่มไปปริมาณรถก็น่าจะเบาบาง
แล้วก็ทำความเร็วได้นะจุดตรงนี้นะครับครับโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะจากสภาพการจราจรนะคะที่ช่วงนี้นะคะ
ก็จะเห็นได้นะคะว่าแทบจะไม่มีปัญหาและอุปสรรคเลยนะคะ
ขณะที่การจราจรค่ะสายอีสานนะคะช่วงถนนพหลโยธินค่ะ
ขณะนี้นะคะการจราจรค่ะก็ยังคงสามารถเคลื่อนตัวได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ
แต่ว่าจะมีบางช่วงค่ะที่มีการสลับหยุดนิ่งนะคะ
แล้วก็ชะลอตัวตามทางแยกร่วมแล้วก็ทางเข้าปั๊มค่ะ
โดยตำรวจทางหลวงเองเขาก็ได้มีการเปิดช่องทางพิเศษนะคะ
เพื่อที่จะให้ประชาชนสามารถเข้ามานะคะยังกิโลเมตรที่เจ็ดสิบสี่
ตำบลสนับทึบอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะเพื่อเป็นการระบายรถนะคะที่มีปริมาณมาก
โดยก่อนหน้านี้นะคะรถบริเวณกิโลเมตรที่เจ็ดสิบสองนั้นมีการชะลอตัวเล็กน้อยค่ะ
เนื่องจากว่ามีอุบัติเหตุนะคะตกร่องกลางค่ะ
ซึ่งขณะนี้ตำรวจทางหลวงนั้นนะคะก็ได้มีการลากจูงนะคะ
เพื่อที่จะพ้นทางกิดขวางเรียบร้อยแล้วค่ะ
ส่วนประชาชนที่ต้องการหลีกเลี่ยงรถติด
ตำรวจทางหลวงเองค่ะก็ได้แนะนำนะคะให้ใช้ถนนสายเส้นสามสี่
อำเภอบางปะหันนะคะมุ่งหน้าจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
และถนนหลวงหมายเลขเก้าสายสามสี่ศูนย์สุพรรณบุรี
ผ่านอำเภอบางปะอินค่ะมุ่งหน้าอำเภอบางบัวทอง

ในค่ำคืนนี้นะคะแม้ว่าการจราจรยังคงเคลื่อนตัวได้ดีค่ะ
มีการจัดชุดนะคะเพื่อที่จะเฝ้าระวังค่ะ
เนื่องจากว่าหากเกิดอุบัติเหตุนะคะ

ให้บนถนนนั้นนะคะไม่มีการเกิดอุบัติเหตุในทุกช่องทางนะคะ

เข้าสู่กรุงเทพมหานครได้อย่างปลอดภัยด้วยค่ะพลอยสจีริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีค่ะรายงานจากบริเวณถนนสายเอเชียค่ะ ขอบคุณครับ
คุณพลอยสจีนะครับก็เป็นบรรยากาศการเดินทางกลับในช่วงค่ำคืนวันนี้นะฮะ
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกค่ะต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ